เราขอพาคุณผู้ชมย้อนกลับมาที่นี่เลยครับ
อบตถ้ำรงอำเภอท่าราชจังหวัดเพชรบุรี
กับเกมที่มีชื่อว่าบุกบั่นหั่นตาล
ครับ ครับ เกมง่ายๆ เกี่ยวกับวิถีชีวิตของเราในตำบล
เขาเล่นเกมการละเล่นอะไรโด่งดังมากครับ
ผมเห็นหนึ่งเดียวในประเทศไทย

อ่า อ่าฮะอย่างนี้ครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ๊ยโอ๊ย โทษครับผมไม่ได้ตั้งใจครับ

หลักการไม่ยากเกมของเรานะครับ
เป็นเกมพื้นๆของที่บ้านนี้

ถ้าคุณชนะนะครับผมรับไปเลยเงินสนับสนุนอบตสามหมื่น
เกมนี้มีชื่อว่าบุก บัน หันตาลบุก บันฮัน
บุกบันทันตาน

ด่านแรกเหล่าบรรดาผู้สูงอายุ
จะต้องช่วยกันเฮเรือบกพร้อมกับขนลูกตาลสดมาให้เด็ก
จากนั้นเด็กก็จะเอาลูกตาลใส่กระบุง
พร้อมกับซิ่งรถล้อตาลไปตามทาง
เพื่อนำลูกตาลสดไปให้เหล่าพ่อพ่อแม่แม่ที่รออยู่
เฉาะลอนตาลออกมาชั่งให้ได้หนึ่งกิโลกรัม
ภายในเวลาห้านาทีครับ
ถ้าทำได้ก็รับเงินสนับสนุนอบตไปเลย
ทำได้สามหมื่นจะเอาเงินไปทำอะไรครับ

สนับสนุนการศึกษาแล้วก็ สนับสนุนกีฬา
ของโรงเรียนของตำบลทำลงของโรงเรียน

มอบให้กับกองทุนสวัสดิการชุมชนวันละบาท
เรามอบให้กับสวัสดิการชุมชน หนึ่งหมื่น
มอบให้โรงเรียนหนึ่งหมื่นมอบให้กีฬาหนึ่งหมื่น อ่า ครับ

แล้วเราจะเอาไว้สักกี่หมื่นครับผม
เอาละครับผมพร้อมไหมครับทุกคน ค่ะครับ
พร้อมนะครับ ผมเป่านกหวีด
เรือมาเลยนะครับ พร้อมเอาของมานะครับ พร้อม

เลย ค่ะ ลุยเลย เร็ว ไปเล ย

มาแล้วระวังชนระวังชน
อ้าว

โอ้โห ระวัง
จับดีๆลูกระวังบัตร
ไปลูกไป
เอาขาขึ้นเออเอาขาขึ้นเลยลูก

เร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็วช้าที่สุดเลยเร็ว
สี่สิบห้า วินาทีแล้วนะคะ ต้องเร่งมือหน่อยแล้วเร็ว อย่าอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่
ตอนนี้อยู่ที่มือเฉาะแล้วนะครับ
ถ้าเฉาะช้านะครับ ไม่ได้หนึ่งกิโลนะครับ วินาที
เร็ว ระวังมือระวังมือเร็ว เก้า
หก ห้า สี่ สาม
ม สอง หนึ่ง หมดเวลา ไม่เป็นไรจ้ะ
เดี๋ยวเราไปชั่งกันครับ

มาชั่งกันดีกว่านะครับผม
ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับผม

จะทำได้หรือไม่นะครับผม
ย ได้ไหมคะ

ถ้าไม่ได้กลับบ้านมือ

โอ้โห โอ้

กิโลแปดนะครับ

ภายในเวลาห้านาที

พี่น้องชาวตำบลทำลงนะครับก็ต้องขอขอบคุณ
รวมทั้งท่านพิธีกรและทีมงานทุกท่าน

ที่เราย้อนกลับมาให้ได้ชมกัน
หวังว่าคงจะทำให้คุณผู้ชมเนี่ย
หายคิดถึงกันไปได้ใช่ไหมล่ะครับ
ต้องขอขอบคุณชาวบ้านทุกท่าน

ที่ให้การสนับสนุนเราเป็นอย่างดีตลอดมา

สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
มาแล้วจ้ากับคำถามประจำสัปดาห์ลุ้นรับ
เป๋าสารกระจูดพร้อมเสื้อจาก
รายการอบตมหาสนุกจำนวนสองราง

เห็นเข้ามาว่าช่วงใดในรายการที่คุณชื่นชอบมากที่
ดและเพราะอะไรประกาศรายชื่อผู้โชคดี

สนุกวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้นะ